ตอนนี้เรื่องเรื่องบุคลากรเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับ แล้วเราจะทำการอบรมเนี่ยกรรมการประจำหน่วยเนี่ยวันวันเสาร์นะครับพร้อมกับรับวัสดุอุปกรณ์ด้วย
นะครับดังนั้นในเรื่องความพร้อมเรื่องหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงว่า

ตอนนี้บัตรเลือกตั้งก็ได้เข้าพื้นที่หมดแล้วนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยก็จะตรวจบัตร
โดยให้กรรมการประจำหน่วยเป็นผู้มีหน้าที่ในการตรวจสอบบัตรอีกครั้งหนึ่ง
ว่าบัตรที่ตัวเองรับไปถูกต้องนะไม่ใช่บัตรของเขตเลือกตั้งอื่น
พรรคเพื่อไทยเราไม่เล่นเกมการแจกนะคะ
และเราเองเนี่ยเราไม่เคยแจกแบบที่เขาทำกัน
เรามีนโยบาย สามสิบ บาท เรามีนโยบายกองทุนหมู่บ้าน
ทุกอย่างเนี่ยเป็นการลงทุนเพื่อที่จะสร้างทรัพย์สินใหม่

อย่าลืม ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ อยากให้การเมืองไทยเปลี่ยนไปสร้างสรรค์และเป็นการเมืองใหม่ที่จะรับ
ใช้ประชาชน เลือกพรรคอนาคตใหม่

ไม่มีประชาธิปัตย์ยังไม่ได้คุยอย่างนั้นเลยครับ
และโดยธรรมชาติก็ยังไงก็ต้องให้พักที่เขารวบรวมเสียงข้างมากได้
แล้วก็โดยปกติผลการเลือกตั้งออกมาพรรคที่เขาได้มากที่สุด
เขาก็อยู่ในฐานะที่ดีกว่าคนอื่นอยู่แล้วมันก็ว่าไปตามธรรมชาติแหละครับ
เพราะว่าผมทราบว่าพักพลังประชารัฐเนี่ยมีการไปอ้างว่าคุยกับคนนั้นแล้ว

คือในเรื่องความพร้อมของทุกภาคส่วนที่จะต้องดูแลพี่น้องประชาชนในการลงคะแนนเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ

ท่านกรรมการการเลือกตั้งเองก็ออกตรวจพื้นที่ดูความพร้อมเรื่องนี้นะครับ
มีพนักงานชั้นผู้ใหญ่ของพวกเราก็ออกไปตรวจเหมือนกัน
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย เราได้รับความร่วมมือด้วยดีจากทุกภาคส่วนนะครับ
ในการที่จะส่งบุคลากรเข้ามาทำหน้าที่ตั้งแต่กรกตเขต
มาทำหน้าที่ในการเป็นกรรมการประจำหน่วยนะครับ
ตอนนี้เรื่องบุคลากรไม่น่ามีปัญหานะครับ
แล้วเราจะทำการอบรมเนี่ยกรรมการประจำหน่วยเนี่ยวันวันเสาร์นะครับ
พร้อมกับรับวัสดุอุปกรณ์ด้วยนะครับ
ดังนั้นในเรื่องความพร้อมเรื่องหนึ่งที่หลายคนเป็นห่วงว่า
กลัวจะส่งบัตรผิดเขตนะครับตอนนี้บัตรเลือกตั้งก็ได้เข้าพื้นที่หมดแล้วนะครับ
คณะกรรมการกกตเขตก็มีกรรมการมาตรวจรับตรวจนับจำนวนด้วย
ตรวจรับดูแบบพิมพ์แบบบัตรของตัวเองด้วยว่าถูกถูกต้องหรือไม่
อันนี้ก็ถูกถูกต้องไปชั้นหนึ่งแล้วนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามในวันที่ ยี่สิบสามเนี่ยก็จะตรวจบัตร
โดยให้กรรมการประจำหน่วยเป็นผู้มีหน้าที่ในการตรวจสอบบัตรอีกครั้งหนึ่ง
ว่าบัตรที่ตัวเองรับไปนะถูกต้องนะไม่ใช่บัตรของเขตเลือกตั้งอื่น
ในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับอยากเรียนย้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า
บัตรเลือกตั้งมีเพียงใบเดียวนะครับ
เป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งเท่านั้นนะครับ
เพียงแต่ว่าผลของการลงคะแนนเลือกตั้งใบเดียวเนี่ย
จะได้ไปถึงพรรคการเมืองที่ผู้สมัครนั้นสังกัดด้วยนะครับ
ไปถึงระยะเวลาของการที่รัฐสภาจะต้องทำการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ดังนั้นเนี่ยหนึ่งเสียงของท่านเนี่ยได้ผลถึงสามอย่างนะครับ
คือได้ผู้สมัครแบบแบ่งเขตถ้าหากเขาได้รับคะแนนมากที่สุด
ได้รับคะแนนมากกว่าโหวตโนนะครับเขาก็จะเป็นผู้แทนราษฎรของท่าน

ที่ผ่านมาคือบัตรเลือกตั้งสองใบทีนี้เหลือใบเดียวแค่นั้นเองนะครับ
แล้วก็สะดวกง่ายนะครับดูจากการเลือกตั้งล่วงหน้าของวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
อันนั้นจะมีความซับซ้อนมากกว่านะครับจะมีซองใส่บัตรด้วยนะครับ
แต่ครั้งในวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยจะสะดวกที่สุดคือมีบัตรเลือกตั้งเพียงใบเดียวกาเสร็จก็หย่อนหีบได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่จะได้ไปใช้สิทธิ์กันสำหรับวันเลือกตั้งวันหลักนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็จะมีที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็จะมีที่นอกเขตก็คือล่วงหน้านะคะ
แล้วก็จะมีวันหลักนี่แหละที่คงจะออกมาใช้เสียงกันอย่างมากเลย
ถ้าเราเทียบกับตอนที่ดูว่าคนไทยนอกราชอาณาจักรใช้สิทธิ์กันเป็นอย่างไร
คนไทยที่ออกมาใช้สิทธิ์นอกเขตหรือว่าล่วงหน้าไปเนี่ยนะคะออกมาอย่างไร
วันจริงนี่น่าจะคึกคักมาก เผลอๆจะมากที่สุด
ตั้งแต่เคยมีการเลือกตั้งมาหรือเปล่า อันนี้ขอตั้งเป็นคำถามไม่กล้าฟันธงนะคะ
แต่ว่าที่แน่ค่ะกรกตพร้อมแน่นะคะคุณผู้ชม
เพราะว่ากรกตเองหลังจากที่รับทราบรับรู้ปัญหาต่างมาก็พยายามที่จะจัดการให้
ทั้งหมดข้อข้องใจหมดข้อกังขาหมดข้อคอรหานะคะ
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในวันที่ ยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้มันจัดการง่ายกว่าเยอะเลยนะคะ
เพราะว่าระบบระเบียบที่ออกมาวันจริงง่ายกว่าเยอะนะคะ
วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือว่าในช่วงโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายจริงค่ะคุณผู้ชม
วันนี้มีการปราศัยอยู่หลายพักทีเดียวนะคะเป็นการปราศัยใหญ่นะคะ
แล้วก็ขึ้นเวทีในช่วงเนี่ยค่ะช่วงเย็นต่อค่ำกันทั้งนั้นเลยสำหรับบุคคลสำคัญสำคัญของแต่ละพรรคนะคะ
เอาเฉพาะกรุงเทพก็ไปแทบทุกมุมเมืองเลยนะคะก็หาเวทีใหญ่กัน
วันนี้ที่เราจะพูดคุยกันคือว่ามันมีสูตรออกมาหลายแบบ
ไม่ใช่เพียงเฉพาะสูตรจัดตั้งรัฐบาลเท่านั้น แต่มีทั้งที่คุณธนาธรเสนอนะคะ
สูตรแบบ ตัดสวทิ้งออกไปเลยได้ไหมให้สอสอช่วยกัน
กับที่คุณอภิษฎบอกว่าแต่มันต้องยืนตามหลักสิ
เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสียงบอกสวให้สวมีสำนึกเองว่าต้องฟังจากประชาชน

สูตรที่ว่าเอ๊ะเวลาจะคุยกันเนี่ยนะคะ
พักการเมืองเนี่ยตกลงแล้วตามธรรมเนียมประเพณีเนี่ย
คือใครรวมได้มากที่สุดไปเลย
หรือคนที่ได้มากที่สุดก่อน
ต้องได้โอกาสในการรวมก่อนที่จะเป็นรัฐบาล

วันนี้จริงแล้วเดี๋ยวอาจารย์กำลังมานะคะ
เราจะคุยกันกับรักษาการผู้อำนวยการ
สำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยสถาบันพระปกเกล้านะคะ
อาจารย์สติธรธนานิธิโชธนะคะ
ว่าตกลงแล้วสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในอีกวันสองวันนี้เนี่ย
คิดว่าประชาชนต้องเข้าใจอะไรบ้าง

คำที่ต้องเข้าใจตรงกันเยอะเลยนะคะ
รวมถึงคำว่าเลือกแบบยุทธศาสตร์ด้วย

ครับ สวัสดีครับ

กำลังไปครับกำลังไปครับต้องขอโทษด้วย

อาจารย์เราคุยกันไปก่อนเอาเบื้องต้นก่อน
อาจารย์ในมุมของอาจารย์ที่ดูเลือกตั้งมาตลอด
อาจารย์คิดว่าการเลือกตั้งรอบนี้
เสียงเสียงที่เป็นเสียงตัดสินเนี่ย
เสียงของคนที่เลือกตั้งครั้งแรกจริงไหมคะ
เอาอย่างนี้ก่อนนะ วันอาทิตย์นี้นะครับ
มืดฟ้ามัวดินแน่นอนนะครับ

ถล่มทลายเป็นประวัติศาสตร์ครับการเมือง ไทย ค่ะ

ครับเพราะว่ารถติดมากขนาดนี้นะครับ
แปลว่าเตรียมตัวไปเลือกตั้งกันครับ

ออกจากบ้านล่วงหน้าเร็วไปหน่อยป่ะคะ ครับครับแต่ว่าแนวโน้มมันคือ
มันส่งสัญญาณมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนะครับวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ
คือตัวเลขง่ายครับลงผู้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เท่ากันนะฮะปีห้า
สี่กับปีหกสองเนี่ย สองจุดหก ล้านเท่ากัน ปีห้าสี่คนออกไปใช้สิทธิ์ได้แค่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ปีนี้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ นี่คือ สัญญาณชัดเจนที่สุดนะครับ อื ม
แต่ครั้งที่แล้วปีห้าสี่เนี่ยคนถอดใจเยอะ แดดร้อนหน่อยรถติดหน่อย
ไม่มีที่จอดรถกลับบ้านครับ แต่ปีนี้ก็ร้อนมากนะคะอาจารย์
แต่รอบนี้ครับตรงข้ามครับแดดร้อนก็สู้ครับ
คิวยาวรอครับ ไม่มีที่จอดรถยอมจอดไกลหน่อย
แล้วเดินไปที่หน่วยเลือกตั้งแบบไกลก็ยอมครับ
อันนี้คือกรณีเราดูจากเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่ครับ

เสียงมีค่ามากเป็นครั้งประวัติศาสตร์ครับ
อืมแล้วอาจารย์ตั้งข้อสังเกตอะไรอีกคะ
แล้วทีนี้แหละที่คำถามคุณจอมขวัญน่ะว่าตกลงเนี่ย

ส่วนหนึ่งเป็นแน่เพราะว่ามีจำนวนสะสมเยอะ
เจ็ดจุดสามล้านนะครับ
นะครับแต่ส่วนที่สองก็คือคนที่ไม่เคยออกมา
ในการเลือกตั้งครั้งก่อนจะเพิ่มขึ้น
ยกตัวอย่างนะครับ ครั้งที่แล้วมีคนมาใช้สิทธิเลือกตั้ง เจ็ดสิบห้า
ถ้ารอบนี้มา แปดสิบ ก็เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์
ของคนห้าสิบล้านคือ สองจุดห้า ล้านครับ

ถ้าออกมาเพิ่มเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์
ของห้าสิบล้านคือห้าล้านคนครับ

ก้อนรวมกัน สิบเอ็ด ล้านเสียงครับ
ล้านเสียงถ้าเป็นไปตามที่เราคาดเนี่ยนะคะ
เอ๊ะแปลเป็นเราคร่าวได้ไหมอาจารย์แปลเป็นที่นั่งสอสอได้สักกี่ที่นั่งคะ
สมมุติว่าหารสักเก้าหมื่นแล้วกัน
นะครับ ก็หนึ่งร้อยนะครับ ฟังดีๆนะครับ

พักบางพักยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะคะถูกไหมอาจารย์

เพราะฉะนั้นเป็นเป็นร้อยที่
ไปทั้งหมดเนี่ย เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลครับ สบายๆครับ
แต่นั่นหมายความว่าเขาต้องเลือกพักเดียวกันนะเนอะ

อาจารย์อาจารย์ค่ะที่อาจารย์บอกเนี่ยคืออาจารย์ให้เราเข้าใจตรงกันก่อน
เวลาเราบอกว่าขออนุญาตพูดภาษาฝรั่งนะคะคุณผู้ชม
และคนที่เคยเลือกตั้งมาแล้วปีห้าเจ็ดแต่ปีห้าเจ็ดเป็นโมคะถูกไหม

เอางี้คุณผู้ชมไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวสัญญาณอาจจะมีปัญหา
เดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
คุณผู้ชมน่าติดตามมากทั้งสถิติของคนที่จะออกมาใช้สิทธิ์
และเมื่อแบ่งกลุ่มย่อยลงไปนะคะคนที่เป็นคนรุ่นใหม่
อันนี้คนรุ่นใหม่ในมุมของการดูช่วงอายุนะคะ
แต่ว่ามันก็มีภาษาทางการเมืองว่าเวลาเราพูดถึงคนรุ่นใหม่
อาจจะไม่ได้แปลว่าเป็นคนที่อายุน้อยเลือกตั้งครั้งแรก
หรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่แบบที่เราเข้าใจว่าเขายังเด็ก
ยังเพิ่งจะแบบก้าวขึ้นมาโหวตนะคะไม่ใช่
บางคนตีความไปขนาดที่ว่าอาจจะเป็นใครที่มีความคิดทันสมัย
แล้วก็เข้าใจกลไกการเลือกตั้งอาจจะเป็นคนที่เปลี่ยนใจ
รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์อยากเปลี่ยนใจเคยใช้พักไหนแล้วเคยใช้คนไหนแล้ว
ไม่ต้องใช้อีกแล้วก็ได้เปลี่ยนใจก็มีนะคะ

ยังไม่ได้พูดถึงแผนต่างที่ถูกเสนอโดยพักการเมืองแต่ละพักเลยนะคะ
ว่าถ้าเสียงออกมาแล้วควรใช้แผนไหน
เพื่อที่จะทำให้สองร้อยห้าสิบสว เคารพเสียงประชาชนที่เลือกสสเป็นหลักสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมขออีกทีนะคะอาจารย์สติธรค่ะ

ค่ะอาจารย์ค่ะที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้เวลาเราใช้ภาษาฝรั่ง
แต่เนี่ยเราเรานับเฉพาะคนที่ครบสิบแปดเลือกตั้งคราวนี้
หรือเรานับตั้งแต่ตอนเขาเลือกห้าเจ็ดฮะอาจารย์
รอบนี้เขาพยายามจะนับกันแค่ตั้งแต่ปีห้าสี่ครับ
เพราะว่าปีห้าเจ็ดเนี่ยถึงแม้ว่าบางคนจะมีอายุครบนะครับ
ได้ไปเลือกตั้งเนี่ย แต่ว่าการเลือกตั้งมันได้ผลไม่สมบูรณ์ครับ
เข้าใจเข้าใจคือถ้าจะนับต้องนับตั้งแต่คนที่ครบเลือกห้าสี่
ครับถูกครับ อ่าเพราะฉะนั้นคนจำนวนนี้ที่สะสมอยู่เนี่ย
ก็จะอยู่ในช่วงวัยนับตั้งแต่สิบแปดถึงยี่สิบกว่าๆเนาะ

ซึ่งอันนี้นับแล้ว เจ็ดแปด ล้านเนาะอาจารย์ค่ะ
ล้านครับ อ่าทีนี้อาจารย์คะสมมุติสมมุติกลุ่มนี้ สมมุติ สมมุติกลุ่มนี้เนี่ยนะคะ
เอ่อพอเอางี้อาจารย์คนนอกมองพอจะเดาได้ไหมว่าคนกลุ่มนี้
น่าจะไปทางเดียวกันเป็นส่วนใหญ่ไหมคะ
หมายถึงว่าความกระจุกตัวของเขาจะไปที่พักการเมือง

น่าจะประมาณแต่จริงคือจะมีพักหนึ่งจะได้มากกว่าเพื่อน

ค่ะอาจารย์เอางี้อาจารย์มาถึงแล้วคุณผู้ชมค่ะขออนุญาตพักอีกครั้งหนึ่งเร็ว

อาจารย์สวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมเรานั่งคุยกันก่อนเข้ารายการตั้งนานนะคะ

ต่อเลยค่ะคนออกมาใช้สิทธิ์เยอะ

แล้วก็คนที่เลือกตั้งครั้งแรกแต่ว่าเวลาเลือกตั้งครั้งแรกของเขาเราต้องนับตอนปีห้าสี่เพราะห้าเจ็ดมันถือเป็นโมฆะใช่ไหมคะ แล้วก็จนมาถึงครั้งแรกหกสองด้วยเนี่ย สะสมอยู่เจ็ดล้านกว่า อ่าอายุสิบแปดถึง ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ เจ็ดจุดสาม ล้านตามตัวเลขของกกต ประมาณยี่สิบหกครับ
อาจารย์ เมื่อสักครู่ที่เราบอกนะคะอาจจะมีกระจุกตัวอยู่
พรรคบางพรรคบ้าง แต่ทีนี้ กระแส มันไม่ได้มันอาจจะไม่ได้แปลออกมาเป็นเสียงและเก้าอี้ได้ถูกไหม ใช่ครับ

คือกระแสมาแล้วมันจะมาด้วยเสียงด้วย
อย่างน้อยวันเลือกตั้งล่วงหน้ามีคนไปไปทำให้กระแสเป็นเสียงไปเยอะพอสมควรแล้ว
เท่าที่มีการพูดคุยกันมีการบอกต่อกันนะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าเสียงออกมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ
คือเราจะไม่ได้เห็นว่ามีพักไหนแถลงยอมแพ้แล้วก็ให้อีกพักซึ่งชนะมาจัดตั้งรัฐบาลไป

แต่แต่ถ้าสิ่งที่เราคาดเดาไม่ได้นะเวลานี้มันเกิดขึ้น
แล้วมันเกิดขึ้นไปถล่มทลายไปแลนด์สไลด์ไปทางไหนเนี่ย

คือจะมีพักที่ชนะแบบถล่มทลายแบบคือฉีกมาก
ใช่จนแบบแทบไม่ต้องเหลวแลพักร่วมใช่ไหม
อาจารย์มันจะเกิดได้เหรอมันกระจายมากเลยนะคะพักตอนนี้
คือตอนนี้เราคิดกันอยู่บนฐานว่ามันมีสามพักใหญ่
พักใหญ่น่าจะได้หลักร้อยทั้งสามพัก
อันนี้คือฐานฐานคิดเดิมนะก่อนวันที่สิบเจ็ดก่อนกระแสอะไรต่างนานาเนี่ย

ล้านสะสม และมีแนวโน้มว่าคนกลุ่มนี้
กลุ่มใหญ่ๆถ้าออกมาใช้สิทธิ์
กว่าครึ่งอาจจะเทไปทางใดทางหนึ่ง
ไม่พอเรายังเจอผู้เลือกตั้งหน้าใหม่ที่อายุเกิน ยี่สิบหก
คือปกติสมัยก่อนอายุครบแล้วแต่ไม่มา
ขี้เกียจ ไม่มีอะไรจูงใจเลยไม่ไม่รู้จะเลือกใครเลือกไปก็ใช่ ใช่

พอกระแสพัดพาเข้ามาเนี่ยเขาก็เลือกตามกระแสอีก
เพราะฉะนั้นคนได้กระแสมันจึงได้คะแนนด้วย

ครึ่งหนึ่งเป็นไปทางพักที่มีกระแส
เนี่ยห้าจุดห้าล้านอย่างนี้
โอ้โหไอ้ขั้วการเมืองที่บอกว่าจะเกินร้อยสามพรรค

อาจารย์มันก็มีทั้งมันก็มีทั้งคำวิเคราะห์นะคะที่บอกว่า

แต่บางคนก็บอกว่าไม่หรอกกระแสก็กระแส
แปรเปลี่ยนเป็นเก้าอี้จริงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
แต่อาจารย์มองว่ามันน่าจะแปลเป็นเก้าอี้ได้จริงใช่ไหมคะ
มีแนวโน้มว่าจะเป็นอย่าง นั้น คือ คือถึงมันมันมี แนวโน้ม มีแนว

คือพูดตัวเลขเกินจริงระดับหลักร้อย
แต่จริงถ้าหักออกไปสักครึ่งนึงเนี่ย
คือเราไม่ได้ตามกระแสร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
แต่อย่างน้อยมันก็เห็นตัวเลขที่เป็นก้อนใหญ่
แล้วไอ้ตัวเลขก้อนใหญ่แบบนี้มันสั่นสะเทือนสามพรรคใหญ่แน่

เอาอย่างนี้สมมุตินะคะอาจารย์
ไม่ว่าคะแนนเสียงเก้าอี้จะออกมาเป็นเท่าไหร่ก็แล้ว

ประเพณีปฏิบัติวัฒนธรรมมารยาททางการเมือง

ว่าพักที่ได้คะแนนเสียงอันดับหนึ่ง
ต้องได้จัดตั้งรัฐบาลต้องได้รวบรวมเสียงก่อนเออ
คือมันถูกล้มล้างไปด้วยเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญครับ
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะส่วนหนึ่งเลยนะ

คือสมัยก่อนเนี่ยการเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ย
การไปเลือกนายกกันเนี่ยมันทำที่สภา
เงื่อนไขคือเลือกกันเองในบรรดาสอสอ

หนึ่งในห้าร้อยคนนี้ขอให้คุณมีสถานะสส

ไม่พอมีบทเฉพาะการพิเศษสำหรับรอบนี้

หมายความว่าต่อให้คุณ
ชนะเป็นอันดับหนึ่งในการเลือกตั้งวันที่ยี่สิบสี่

คุณจะกล้าประกาศชัยชนะเหรอ?
ในเมื่อเรายังไม่รู้ว่าสองร้อยห้าสิบคนคือใคร

แล้วเขาจะตัดสินใจอย่างไร

หรือเขาจะเห็นด้วยพักอันดับสองหรืออันดับสาม
นะครับเพราะฉะนั้นโดยโดยโดยโดยมารยาทอาจจะรักษากันไว้ได้ครับ
แต่ในสภาพความเป็นจริงคือ

ประกาศตัวเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก่อนเนี่ย

การชนะและแพ้ภายในสอสอเท่านั้น

ต่อให้เราไม่รวมเรื่องสวเรื่องนายกนะ

จะต้องได้รวบรวมเสียงก่อน

คือมันเป็นมารยาท เฉยๆ ถูก สามสี่ ห้าหกเจ็ด แปด

แล้วจะไปปิดประตูยันอย่างเดียวว่า

แล้วไม่ให้สองเขาเขาเดินเกมบ้างเนี่ย

เพราะฉะนั้นภาพที่เราอาจจะเห็นวันอาทิตย์นี้

คือต้องรวมสอสอให้ได้เกินสองร้อยห้า
แล้วประกาศจุดยืนร่วมกันคืนนั้นเลย

ใช่บอกว่าเราจะสนับสนุนใครก็ได้

อาจจะเป็นอันดับหนึ่งหรืออันดับสอง
ในการโหวตที่จะมีขึ้นเมื่อเปิดสภา
ต่อให้ไม่ต่อให้ไม่ใช่สามร้อยเจ็ดสิบหกโดยรวมสวเข้ามาก็ตาม

คือตอนนี้เนี่ยตัวเลขจริงทางกฎหมาย
มันต้องการเท่าไหร่ในการเป็นรัฐบาล

แต่สิ่งนี้ที่สอสอเองต้องผลักดันคือ

โดยสสเฉพาะสส ต้องเอาด้วยกันใช่ใช่
ถูกเพราะว่าสามร้อยเจ็ดสิบหกมันคือนายกก็ใช่
แต่หลังจากที่เป็นนายกแล้วตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ย
รัฐบาลจะอยู่ได้ด้วยเสียงสสสองร้อยห้าสิบเอ็ดเท่านั้น
เพราะฉะนั้นถ้าคืนวันที่ยี่สิบสี่
เห็นตัวเลขแล้วจับมือกันเกินสองร้อยห้าสิบกว่า
ประกาศจุดยืนเอาไว้ว่าจะตั้งรัฐบาลร่วมกัน
เป็นพันธสัญญาเป็นสัญญาประชาคม
เพราะอ้างความชอบทำจากเสียงของประชาชน

ซึ่งควรจะมีพักอันดับหนึ่งรวมอยู่ในนั้นด้วย
คือพักอันดับสองอันดับสามอย่าเพิ่งชิงประกาศ

พักอันดับหนึ่งถ้าทำได้เกิน สองร้อยห้าสิบ
รีบจับมือกันไว้เป็นสัญญาประชาคม
จะได้ป้องกันงูหงงูเห่าอะไรด้วย
ต่อให้ต่อให้รู้ว่า
โหวตนายกมันไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้นะ
แต่อันนี้คือความเป็นปึกแผ่นของเสียงประชาชนผ่านผู้แทนใช่ไหม

แต่มันก็ถูกแย้งได้เอาก็กฎหมายเขียนไว้แบบนี้

มันชนแน่นอนแล้วมันยังไม่ไม่รวมแม้ว่า
มันยังไม่ประกาศรับรองผลอย่างเป็นทางการด้วย
ระหว่างทางมันยังมีใบเหลืองใบส้มอะไรต่างนานาอีก

เสียงของประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
จะเป็นพลังหนุนอยู่ข้างหลัง
ไม่ให้การใช้ กฎหมายหรืออำนาจอะไรต่าง

อาจารย์ค่ะอันนี้เข้าใจดิฉันเข้าใจถูกไหม
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าเราควรจะมองเรื่องนี้
จริยธรรมทางการเมืองด้วยมาตรฐานทางการเมือง
ด้วยความเคารพประชาชน

แต่เนื่องจากกฎหมายเขียนมาเนี่ยมัน
มันงัดกันกับเสียงประชาชนนะต้องยอมรับ
แต่อันนี้ต้องอาศัยความกล้าหาญของพรรคการเมืองเหมือนกันนะ ใช่ครับ
อันที่สามอ้างได้ชอบทำกว่า
จริยธรรมอะไรอย่าเพิ่งพูดถึงมันไกลตัวไปหน่อย

วันที่ยี่สิบสี่เนี่ยเสียงที่ชัดที่สุดสิ่งที่ชัดที่สุดคือเสียงประชาชน
ว่าเขาต้องการอะไรเสียงส่วนใหญ่ต้องการอะไร
แต่ทีนี้มันก็มีข้อเสนอในช่วงท้ายนี้ทั้งสองแบบนะคะ
คือว่าเสียงประชาชนต้องส่งไปบอกให้ถึงหูสว
แบบเออถ้าเขารวมมาได้แบบนี้สวต้องฟังอย่าฝืน

ก็นี่ก็เสียงประชาชนผ่านพวกคุณไง

ก็อย่างที่บอกคือถ้าได้สองร้อยห้าสิบกว่าเนี่ย
ส่งสัญญาณชัดเนี่ยเพื่อให้เสียงของประชาชนที่เขาไปกาบัตรเนี่ย
ถ้าเขาเห็นด้วยกับแนวทางนี้เขาสนับสนุน
สัญญามันจะถูกส่งไปหาสวเองโดยอัตโนมัติ
แต่ถ้าประชาชนบอกอุ้ยคุณแค่สองร้อยห้าสิบกว่าเอง
รอฟังเสียงสวก่อน กระแสมันก็ไม่มาครับ อืม

คือมันมีการพูดถึงว่าเลือกคือเอาล่ะเรามันเลือกยากนะรอบนี้
ว่าเลือกจากสอสอที่เราจะใช้หรือเลือกจากพักที่เราชอบ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงมันมีเลือกแบบยุทธศาสตร์ใช้ยุทธศาสตร์เลือกเป็นกลยุทธ์การเลือก
ตกลงดิฉันในฐานะประชาชนฉันต้องคิดอะไรบ้างคะ
จริง ๆ เอาง่ายสุดนะ เลือกตามใจตัวเอง ค่ะ

ถูกคิดว่าสอสอมีประโยชน์อย่างไรเลือกตามนั้น
สอสอคือปากเสียงของเราคนแก้ปัญหาพื้นที่
นำนโยนำนำงบประมาณมาพัฒนาพื้นที่แก้ปัญหาพื้นที่ เลือกที่ตัวคน อืม อ่า
แต่ถ้าคิดว่าสสไม่ได้ทำหน้าที่นี้หน้าที่นี้ควรเป็นของนักการเมืองท้องถิ่น อ่า
ดูที่นโยบายคิดว่านโยบายสำคัญ
การเลือกตั้งสอสอคือการเลือกรัฐบาลก็เลือกพัก
แต่ถ้าเลือกรัฐบาลบางทีเนี่ยแค่พักอย่างเดียวนโยบายอย่างเดียว
มันขับเคลื่อนไม่ได้สมมุตินโยบายมันเหมือนกันหมด
ก็ไปดูที่หัวหน้ารัฐบาลคือแคนดิเดตนายก

ก็เลือกคนนั้นคนที่เชื่อมือที่สุดแล้วก็เลือกเลย
เพราะฉะนั้นเรียนอย่างฐานะประชาชนไม่ต้องคิดซับซ้อน

แต่ถ้าใครผ่านจุดนี้ไปได้สมมุติว่ามันลงตัว
ผู้สมัครพักแคนดิเดตนายกมาลงตัว
จะคิดเชิงยุทธศาสตร์ค่อยคิดหลังจากนี้

เวลาเขาบอกคิดเชิงยุทธศาสตร์เลือกแบบยุทธศาสตร์แปลว่าอะไรคะ
เพราะว่าพักเขาวางยุทธศาสตร์ของการสู้กับระบบการเลือกตั้งมา

ถ้าเราเข้าใจยุทธศาสตร์พรรคเราคิดว่าเราโหวตได้ตรงกับยุทธศาสตร์พรรค

ก็เลือกในฐานะประชาชนเจ้าของอำนาจนี่แหละ
เลือกจากสิ่งที่เราอยากได้อยากเห็นอยากให้ประเทศชาติเป็น
สรุปได้ว่าคือคุณผู้ชมคะไม่มีถูกผิดเสียงเรา
เราเลือกแบบไหนก็ได้ยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์แล้วแต่ฉัน

เลือกจากสสเลือกจากพรรคเลือกจากแคนดิเดตนายกเรื่องของฉัน

พรรคการเมืองเขาจะเป็นคนมาบอกว่าให้เราเลือกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น
ถ้าเราเชื่อเขาก็เลือกตามเขาก็ได้
แต่ถ้าเราไม่เชื่อเราคิดว่าสิ่งที่เราคิดถูกกว่าเราก็เลือกตามสิ่งที่เราคิด

คุณผู้ชมคะอาจารย์สถิธรมาวันนี้เป็นน้ำจิ้ม
เดี๋ยวช่วงเนื้อเนี่ยมาวัน มาวันอาทิตย์ค่ะ

คือยาวจนคิดว่าเออเขาคงไม่มีประกาศอะไรในคืนวันอาทิตย์แล้วมั้ง

จำง่ายๆฉันเลือกอย่างไรแล้วแต่ฉันค่ะ